ทางเจ้าหน้าที่สำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองตมเนี่ยนะ

ช่วยด้วยช่วยด้วยมีคนบุกรุกเข้ามาที่สำนักงาน
มีผู้บุกรุกแล้วช่วยด้วยทำยังไงดี
เนี่ย ทำไงดีอะ โอ้ก็จับสิ
ก็ต้องจับสิคะเจ้าหน้าที่ก็ไม่รอช้าเลยค่ะรีบมาเลย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยกำลังช่วยกันจับเจ้าตัวเงินตัวทองนะ
ตัวมันยาวมากเลยยาวกว่าสองเมตร
น้ำหนักนะคะดูจากรูปภัณฑ์สันธารแล้วนะฮะยี่สิบห้ากิโลกรัม
เราไม่ต้องดูมันตะวัดหางดิ เออแล้วมันดูดุร้ายอะคุณ
นี่มันหุยฟาดหาง โอ้นี่ไม่ใช่จระเข้ฟาดหางนะคะ
แต่เป็น ตัวเงินตัวทองฟาดหางค่ะ
แล้วก็คล้องส่วนหัวของมันเอาไว้ใช่ไหม
แล้วก็ค่อยเอาตัวมันออกมาจากใต้ท้องรถอีกทีนึง
เนี่ยค่ะกว่าจะจับกันได้ตัวเงินตัวทอง
ตัวนี้แรงค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ

เพราะว่าเดี๋ยวมันจะฟาดงวงฟาดงาอีกอะค่ะคุณใช่ใช่ใช่
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สถานีตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดกระบี่นะคะ
หลังจากจับเจ้าตัวเงินตัวทองตัวนี้ได้เรียบ
ร้อยเจ้าหน้าที่ก็เห็นว่าเฮ้ย ที่คอของมันน่ะคุณผู้ชม

มันเหมือนมันโดนเชือกรัดคอคุณดู
เขาก็เลยต้องช่วยมันด้วยการตัดเชือกที่รัดคอออกให้ค่ะ
โอ้โหเป็นแผลลึกเลยนะ ใช่แล้วปรากฏว่าตรงนั้นมันเป็นแผลลึกเลย
คือบาดเข้าไปในกล้ามเนื้อของมันเลย
พี่กู้ภัยก็เลยต้องช่วยกันทำแผล
แล้วก็นำตัวมันไปรักษาก่อนนะคุณผู้ชม
ก็คือคาดว่ามันน่าจะถูกเชือกรัดมาจากไหนนี่แหละ
หรือมีคนเอาเชือกคล้องแล้วมันสะบัดหลุดมาหรือเปล่าอะไรแบบนี้ใช่ไหม
แล้วรักษามันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็จะเอามันไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะคะ
อย่างที่บอกแหละว่าเบื้องต้นเจ้าหน้าที่คาดว่าเจ้าตัวเงินตัวทองเนี่ยอาจจะออกไปหาของกินนะ
ในป่าชายเลนข้างสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
แล้วดันไปติดกับไอ้เขาเรียกกับดักล่าสัตว์ของชาวบ้านนะคะ
แล้วมันก็เลยพยายามดิ้นเห็นไหมดิ้นเพื่อที่จะเอาตัวรอดถูกไหมคะ
พอมันดิ้นหลุดออกจากกับดักเนี่ยเชือกมันก็รัดแล้วก็บาดเข้าไปในส่วนลำคอก็คือคาอยู่แบบนั้น
แต่ต้องบอกว่ามันโชคดีที่มันสะบัดเชือกขาดแต่ว่ามันก็โดนเชือกบาดคอไปอะค่ะ
แล้วมันหนีออกมาได้คือถ้ามันสะบัดไม่ขาดหนีออกมาไม่ได้นะมันก็อาจจะตายได้เลยนะคุณผู้ชม
แล้วมันก็เลยคงหนีตายเข้าไปหลบอยู่ในเนี่ยบริเวณเนี่ยสถานีตำรวจตรวจคนเข้าเมืองที่กระบี่นี่แหละนะคะ
ตอนแรกเจ้าหน้าที่เขาถามว่ามาทำอะไรต่อวีซ่าเหรอตอนนี้เดินทางไม่ได้นะ
มันก็ไม่ตอบ ใช่ ใช่ไหม เออมันตอบก็คงไม่อยู่ด้วยหรอกจะบ้าเหรอ เจ้าหน้าที่ก็เลยเรียกกู้ภัยซะ
ชื่นชมคุณพี่เจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับที่ช่วยเหลือเจ้าตัวเงินตัวทองตัวนี้เอาไว้